แม้ตัวจะอยู่ในคุกแล้วแต่เรื่องราวเขายังไม่จบจริงนะคะ
กับนายอภิชัยองค์วิสิตหรือว่าไอซ์หีบเหล็ก
ล่าสุดพยานคนสำคัญที่เคยให้ปากคำว่า
จะมีศพอยู่ในบ่อน้ำของไอซ์จนกระทั่งนำไปสู่การงมค้นหา

เขาบอกมาอีกว่ามันยังไม่หมดแค่นั้น
มีอีกเหรอมันยังมีอีกหนึ่งศพเป็นแรงงานต่างด้าวที่ถูกไอซ์เนี่ย
จ่อยิงเข้าที่หัวแล้วเอาไปฝังไว้ที่ใต้ต้นมะม่วง

คือเรื่องนี้เนี่ยตำรวจยังไม่ได้มีการจัดทีมไปค้นหาแต่อย่างใด

บ้านไอซ์เนี่ยมีต้นมะม่วงอยู่ประมาณห้าสิบกว่าต้นได้ค่ะ

บ้านของนายอภิชัยเนี่ยมันคือยังไม่รู้ว่าจะสุ่มยังไง
ก็เลยยังไม่ได้มีการจัดทีมอะไรแต่ก็กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะ
พนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีไอซ์หีบเหล็ก
ก็ยังคงเดินหน้าติดตามพยานที่เข้ามาให้ปากคำอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ
อย่างที่บอกไป พยานคนนี้
คือคนที่รู้จักกับนายไอซ์ตอนที่ติดคุกครั้งก่อนหน้านะ
ไปเจอที่เรือนจำคนที่ให้ข้อมูลว่ายังมีศพถูก
ใส่ในหีบแล้วก็ถ่วงลงไปใต้น้ำจนกระทั่งงมเจอศพที่สามนั่นแหละ

นายไอซ์เล่าให้เขาฟังตอนอยู่ในคุกว่า
เขาจ้างแรงงานต่างด้าวมาคนนึงมาทำงานในบ้าน

ไอซ์เนี่ยพลั้งมือเอาปืนยิงเข้าที่ขาเพื่อข่มขู่จนเขาได้รับบาดเจ็บ
ชายชาวต่างด้าวคนนี้ขู่ไอซ์บอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องตำรวจ

ไอซ์ก็เลยเอาปืนที่อยู่ในมือนั่นน่ะ

ตายแล้วก็เอาศพไปฝังไว้ใต้ต้นมะม่วง
แต่อย่างที่บอกค่ะก็เหมือนตอนคดีที่เอาหีบถ่วงน้ำนั่นแหละ
พยานคนนี้บอกได้ว่าถูก
มีคนถูกเอายัดใส่หีบแล้วก็ถ่วงลงไปในบ่อน้ำ

ที่เจ้าหน้าที่ต้องปูพรมค้นหาแบ่งเป็นโซน เอ หนึ่ง
เหมือนกันกรณีใต้ต้นมะม่วงเนี่ยเขาก็บอกไม่ได้เหมือน
ก็เลยตอนนี้ตำรวจเลยยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหว
ในการที่จะไปลองขุดใต้ต้นมะม่วงแต่อย่างใด
แต่ก็อยู่ระหว่างรวบรวมนะคะรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
เพราะว่าพยานคนนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์ฆ่าคนงานต่างด้าวเนี่ยนะ
เกิดก่อนสองศพที่ถูกถ่วงในน้ำ
เกิดก่อนกุ๊กกิ๊กจะถูกฆ่าฝังดินซะด้วยซ้ำ
แล้วเขาก็ย้ำให้พนักงานสอบสวนฟังอย่างหนักแน่นเลยว่า
เล่าให้ฟังจริงไม่ได้เล่าในเชิงอวดโอ้หรือว่าคุยโม้ด้วย
เขาเชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจริง
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวขอรวบรวมคำให้การของพยานอีก
ถ้ามีแนวทางว่าจะหาศพอื่นเพิ่ม
แล้วก็เอามาเป็นหลักฐานในการที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มกับไอซ์ก็จะทำอาจจะมีการ
ขออนุมัติหมายค้นจากศาลอีกครั้งเพื่อนำเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าขุดหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ส่วนช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวเราลงพื้นที่ที่บ้านของนายอภิชัยหรือว่าไอซ์เนี่ยนะคะที่ซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด
ปรากฏว่านี่เลยไปเจอพระสงฆ์รูปหนึ่ง
สัมผัสอะไรบางอย่างได้เลยขอเข้าไปในพื้นที่
พระสงฆ์ก็ไปเดินอยู่รอบสระน้ำที่เจอโครงกระดูกนะคะ

ทีมข่าวเราก็เลยเข้าไปถามว่าท่านมาทำอะไร
พระท่านก็บอกว่ามาทำพิธีกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
อาตมาสัมผัสได้ว่ามีวิญญาณผู้หญิงอายุยี่สิบปีอายุสิบสามถึงสิบสี่ปี

เพราะว่าญาติไม่ได้มาทำพิธีให้ค่ะ
วิญญาณที่เราสัมผัสได้เป็นวิญญาณผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิง ผู้หญิงล้วนๆเลย
ผู้หญิงก็ประมาณอายุประมาณยี่สิบกว่า
คือเมื่อกี้เราเราทำพิธีอะไรบ้างนะหลวงพ่อ
พิธีก็คือ ขวดน้ำแผ่เมตตา แล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
บอกกล่าวพิธี แล้วก็บอกให้เขาไปสู่ ไปพบญาติ ไปเกิด
ในภพภูมิที่ดี แผ่เมตตาให้เขาแล้วก็ทำแบบ

คือไม่มีญาติมา บริวารมารับเขาไปเขายังไม่รู้
เขาจุดที่เขาตายตอนนั้นก็ยังเวียนอยู่
เห็นไหมถึงแม้ว่าตัวจะเข้าคุกไปแล้วแต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบนะ
คืออีกนิดนึงต่อไปคงเป็นเรื่องเล่าขานตำนานฆาตกรโหดอะไรแบบนี้